คุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับครอบครัวของเสียเต้ย
ก็จะมีการประกอบพิธีชาปนกิจแล้วนะฮะ
ญาติก็เตรียมเคลื่อนศพของเสียเต้ยไปชาปนกิจ
เมนวัดเทพสถิตนิมิตมงคลหรือว่าวัดป่าบ้านคำบร
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการทำบุญบำเพ็ญกุศลศพ
อยู่ที่บ้านพักซึ่งเป็นบ้านเกิดของเสียเต้ย
และทีนี้นะครับก็ต้องเคลื่อนศพไปที่เมนเพื่อไปทำพิธีเผา
ก็สักประมาณช่วง สิบสาม นาฬิกานี้เคลื่อนแล้ว
หลังจากเลี้ยงถวายอาหารเพลพระสงฆ์เสร็จเรียบร้อย
ส่วนบริเวณหลังบ้านที่จัดเป็นโรงครัวนะฮะ
ที่มีแม่ครัวช่วยกันหุงหาอาหารไว้คอยถวายอาหารเพลแด่พระสงฆ์
แล้วก็เลี้ยงแขกเรือที่มาร่วมงาน
นะครับก็นี่เป็นบรรยากาศนะฮะ
ขณะที่บริเวณเมนวัดเนี่ยทางญาติได้นำเต็นต์มากางให้แขก
ที่จะมาร่วมส่งดวงวิญญาณของเสียเต้ย
แล้วก็ หลังจากที่มีพิธีชาปนกิจเรียบร้อยสำหรับวันนี้
ก็จะมีการเก็บอาถิในวันพรุ่งนี้นะ
เก็บอัฐิเท่ากระดูกในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ก็จะเก็บบรรจุไว้ที่ประตูโขงวัดแห่งที่หนึ่ง
ที่เสียเต้ยและชาวบ้านร่วมกันทอดกระถิ่น
ในการที่สร้างตรงนี้
คือท่านเจ้าอาวาสวัดบอกแบบนี้คุณ
แต่ก่อนนะเสียเต้ยกับเจ๊อ๋อเนี่ยตอนสมัยดีกันอยู่นะ
คือเอาเงินมาทำบุญนะครับ
รวบรวมเงินมาทำบุญกันสร้างเมนเนี่ยสุดท้าย
เสียเต้ยต้องถูกเผาที่เมนที่ตัวเองเนี่ยมาสร้าง นะครับ ค่ะ
นายสนองสุรรณกุลพี่ชายของเสียเต้ยเปิดเผยนะครับว่า
หลังจากพิธีชาปนกิจหรือว่าเผาศพน้องเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้ก็จะเข้าเก็บอัฐินะครับ
ในตอนแรกจะนำอาธิไปบรรจุไว้ในธาตุข้างธาตุพ่อแม่
แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเสียเต้ยเคยบอกว่าหากเป็นอะไรไป
ให้เอาอัฐิของเขาเองเนี่ยแล้วก็พ่อแม่เนี่ยย้ายไปบรรจุที่ประตูโขง แต่เจ้าอาวาสวัดบอกว่าเสียดายธาตุที่ซื้อมาแพงนะครับก็เลยให้ญาติเนี่ยเอาอัฐิของ
เสียเต้ยบรรจุไว้ที่ประตูโขงของวัด ส่วนอัฐิพ่อแม่ของเสียเต้ยเนี่ยให้ไว้ที่เดิมนะครับ
แล้วก็หลังจากเก็บอัฐิแล้วเสร็จช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้
ก็จะมีการทำบุญอีกนะฮะคือทำบุญแจกข้าวหาน้องชาย
โดยในงานนะครับก็จะมีมหรสพลูกทุ่งหมอลำ หมอลำซิ่งเนี่ยมาแสดงนะฮะ
ส่วนการสวดพระพิธรรมศพเมื่อคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ
ก็มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่รักใคร่เสียเต้ย
รวมทั้งลูกสาวแล้วก็แม่ของเจ๊อ๋อนะฮะมาร่วมสวดพระอภิษฐรรมศพด้วยนะครับ
โดยภายหลังการชะพนักกิจศพเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครอบครัวก็ถึงจะเปิดพินัยกรรมของเสียเต้ย

ก็นอกจากจะมีเงินในบัญชีสองบัญชีรวมกว่าสิบล้านบาทแล้ว
ก็มีทรัพย์สินอื่นเช่นบ้านสามหลังรถยนต์สองคัน
แล้วก็ที่ดินอีกสามไร่ที่อำเภอหนองแสงด้วย
แล้วก็ทรัพย์สินที่เสียเต้ยเขาซื้อหาเอาไว้
ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดเสียเต้ยได้ทำพินัยกรรม
แล้วก็เก็บเอาไว้ในเซฟธนาคาร
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะฮะ
ชาปนกิจเก็บอัฐิอะไรเรียบร้อยแล้ว
ถือว่าเสียเต้ยไปสู่สุขติแล้วนะครับ
ทางครอบครัวถึงจะไปขอเปิดดูในตู้เซฟของธนาคาร
แต่ก็ต้องดูแบบระเบียบระบบข้อกำหนดอะไรต่างด้วยนะ

โดยพี่ชายของเสียเต้ยบอกว่าทางครอบครัวก็ไม่ติดขัด
ไม่ว่าเสียเต้ยจะเขียนพินัยกรรมว่าอย่างไร
เขียนให้ทางครอบครัวหรือว่าจะไม่ให้
หรือจะให้ทางบุตรบุญธรรมหรือตามข้อกฎหมายจะต้องให้กับใครนั้น
นะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้น
หากเสียเต้ยจะมอบทรัพย์สินให้กับน้องนิวเวีย
ซึ่งน้องนิวเวียเป็นบุตรสาวบุญธรรม
ถ้าลำดับญาติเนี่ยก็คือน้องนิวเวียเนี่ยเป็นลูกสาวของลูกสาวของเจ๊

คือเจ๊อ๋อมีลูกสาวติดอยู่แล้วหนึ่งคน
แล้วก็ลูกสาวเจ๊อ๋อก็มีลูกก็คือน้องนิวเวีย
ทีนี้ทั้งเจ๊อ๋อแล้วก็เสียเต้ยก็รับน้องนิวเวียเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมาย
ทีนี้ก็ต้องดูว่าน้องนิวเวียหรือบุตรบุญธรรม
ถ้าตามกฎหมายก็อาจจะได้รับทรัพย์สินไปนะครับ
แต่ทุกคนในครอบครัวของเสียเต้ย
พี่น้องญาติมิตรก็ไม่ได้ว่าอะไร
เพราะพี่น้องทุกคนก็รักน้องนิวเวียเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่ง

ขณะที่นางสาววันนลีปัญญาสัยหรือว่าเจ๊อ๋อ
ก่อนหน้านี้คือให้แม่กับพี่สาวเนี่ย
เป็นตัวแทนไปร่วมงานศพหรือว่างานสวดพระอภิษฐรรม
เสียเต้ยบ่อยครั้งทุกวันนะมั้ง
เจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเป็นกุหลาบสีแดง
แล้วก็พวงหลีดนาฬิกาแขวนเป็นดอกไม้สีชมพูไปร่วมไว้อะไร
แล้วก็เมื่อกี้ของคุณจินตราภูลาภ
เพราะว่าเสียเต้ยเคยไปประกวดร้องเพลงแล้วก็

นี่ส่วนของเจ๊อ๋ออีกอันหนึ่งสีชมพูที่เป็นนาฬิกาเนี่ยนะฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้เจ๊อ๋อได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่อุดรธานีนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าก็เสียใจนะที่อดีตสามีหรือว่าเต้ย
คือเจ๊อ๋อเรียกว่าเต้ยนะฮะจากไปอย่างกระทันหัน
เพราะเต้ยเป็นคนดีเธอกับเต้ยเคยอยู่ด้วยกันมาถึงห้าปี
แล้วก็จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เข้าพิธีแต่งงแต่งงานเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นก็ขออโหสิกรรมกันไปทั้งกายทั้งวาจาใจ
ที่เคยทำให้เต้ยมีความทุกข์ส่วนที่เต้ยเคยทำกับเจ๊
ก็ขอให้มันอโหสิกรรมกันไปด้วยให้หมดเวรหมดกรรมกันไป
ขณะเดียวกันเมื่อถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของพินัยกรรม
เพราะเสียเต้ยก็ยังมีมรดกทรัพย์สินอีกเป็นสิบล้านเนี่ยนะฮะ

คือก่อนหน้านั้นเราแบ่งเราให้กันไปแล้วนะครับ

ให้ก็คือให้เป็นผู้ให้มีความสุขกว่าการเป็นผู้รับ
ถ้าครั้งนี้จะไม่ได้รับทรัพย์สินมรดกใดก็ไม่เป็นไร
ไม่ซีเรียส เราก็มีมากพออยู่แล้ว

ไม่ได้คิดอะไรมากนะฮะเราเป็นผู้ให้ก็มีความสุขแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เธอก็บอกก็ดูกันไปว่าพินัยกรรมเสียเต้ยว่ายังไง
หรือว่าทางข้อกฎหมายเต้ยเขาว่าไง
กฎหมายว่ายังไงก็ว่าไปตามนั้นนะฮะ